นี้นะคะพาคุณผู้ชมมาร่วมส่งดาวตลกชั้นครูอายอดนครนายกนะคะ
สวดบำเพ็ญกุศลครบกำหนดสามคืน
เมื่อวานนี้ค่ะได้มีพิธีพระราชทานเพลิงศพที่วัดเอี่ยมประดิษฐ์จังหวัดนครนายกค่ะ
ภายในพิธีนะคะนอกจากครอบครัวแล้วก็ยังมีคนในวงการตลกเดินทางมาร่วมส่งอายอดกันหลายคน
ทั้งพระหม่อมเหยินที่ได้อยู่ในช่วงบั้นปลายชีวิตของอายอด รวมไปถึงพี่ท็อปพี่ไทย
หัวแรงสำคัญในการจัดงานก็มาเช่นกันค่ะ
บรรยากาศเป็นไปด้วยความอาลัยและดำเนินพิธีอย่างเรียบง่าย
ครอบครัวบอกกับทีมข่าวนะคะว่ารู้สึกเป็นพระมหากรุณาธิคุณแก่ชีวิตของอายอดอย่างยิ่ง
ที่ได้รับพระราชทานเพลิงในครั้งนี้
เพราะนอกจากอายอดจะเป็นตลกชั้นครูของวงการแล้ว
ช่วงชีวิตหนึ่งก็ได้ปฏิบัติหน้าที่ทางการเมืองเพื่อประเทศด้วยค่ะ
ซึ่งก่อนที่จะถึงพิธีพระราชทานเพลิง
ครอบครัวก็ได้ขึ้นกล่าวคำสำนึกพระมหากรุณาธิคุณ
มีการกล่าวชีวประวัติการทอดผ้าบังสุกุล
และให้ผู้ที่เดินทางมาร่วมงานขึ้นวางดอกไม้จันทร์บนเมน
ซึ่งพี่บินและพี่ไทยเอกพันธ์ก็ได้เป็นตัวแทนขึ้นจุดไฟพระราชทาน

โดยมีครอบครัวของอายอดลูกและคนใกล้ชิด
ทยอยวางดอกไม้จันทร์เพื่อส่งอายอดสู่สวรรค์เป็นครั้งสุดท้ายค่ะ
และแม้ว่าบ้านปลายชีวิตของอายอดจะไม่ได้โลดแล่นในวงการตลก
โดยเฉพาะศิลปินตลกรุ่นเก่า
เต๋อเชิญยิ้มนนงหลังจากวางดอกไม้จันทร์
ก็มาให้กำลังใจลูกของอายอดด้วยค่ะ
ด้านพี่หยองลูกหยีนักแสดงตลกชื่อดัง
ก็ยอมรับนะคะว่าอายอดคือครูของวงการตลก
ดีใจมากที่ได้ร่วมงานกันหลายครั้ง
ทำให้ได้รู้จักคนดีที่จริงใจและน่ารัก กับทุก คนค่ะแกก็รัก ลูกนะรักลูกมาก

ที่ได้มีโอกาสพูดคุยกับอายอดในช่วงบั้นปลายของชีวิต
หลวงพ่อเผยว่าตัวเองเนี่ย
เคยได้มีโอกาสเทศนาสัจธรรมชีวิตเล็กน้อย

และคิดว่าในวันนี้เจ้าตัวคงรับรู้ได้
ถึงพระมหากรุณาธิคุณในวาระสุดท้ายของชีวิตค่ะ
ให้กำลังใจในการที่ว่า ให้เขาปล่อยวางนะ
เราเป็นพระก็ไปสอนเขาในทางธรรม
เพราะอะไรทุกอย่างไม่ค่อยเป็นของเราหรอก
มันผ่านมือมาแล้วมันก็ผ่านไป
ว่าตอนนี้ ได้รับพระมหากรุณาธิคุณ
จากองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ก็ได้ทรงพระราชทาน น้ำเพลิงศพ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นบุญของเขา
ที่เขาได้ทำมาถึงแม้ว่าตอนท้ายเขาจะลำบาก
สิ่งหนึ่งที่น่าจดจำมากพี่ยอดไม่เป็นคนที่ใช้ชีวิตไม่ประมาทเลยนะ

จุดทูปบอกว่าพี่ยอดไปเฮ้ยไม่ต้องห่วงอะไรแล้วล่ะ
เพราะทุกอย่างถือว่าพี่ไม่ได้ทิ้งภาระอะไรไว้ให้กับใคร
ถือว่าพี่โชคดีที่สุดแล้วขอให้พี่ยอดไปไม่ต้องห่วงอะไร
ไม่ต้องไปวนเวียนนะสู่พบพันธ์ที่ดีเถอะครับพี่
ก็ถือว่าเป็นการสูญเสียครั้งสำคัญของวงการตลกนะคะ
บันเทิงไทยรัฐเองก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของอายอดนครนายกด้วยค่ะ